ค่าน้ำของคุณผู้ชมเวลาบินแจ้งยอดหนี้ค่าน้ำประปาเท่าไหร่กันฮะ
มาแชร์กันหน่อยอยากรู้เหมือนกัน หลักร้อยใช่ไหมดิฉันหลักร้อย
ต้นต้นสองสามร้อยสี่ร้อย คือถ้าเป็นบ้านพักอาศัยก็น่าจะประมาณเนี้ย
หลักร้อยเต็มที่ก็หลักพันหรือถ้าเป็นโรงแรมอะไรอาจจะมากหน่อย
ร้านอาหารก็จะเยอะหน่อย บ้านของพี่คนนี้โดนไป เจ็ดพัน ค่ะ
บ้านเขาเป็นคฤหาดเหรอ นั่นน่ะสิคุณผู้ชมฮะ
บ้านของนางสาวพัทราพรหนูวันอายุสี่สิบปี เนี่ย
เอาใบเรียกเก็บค่าน้ำปลาปลาของการประปาส่วนภูมิภาคสาขา
อ่าวลึกที่กระบี่มาให้ดูเลยครับให้นักข่าวดูนี่ดูตามรายการเลยคุณผู้ชมฮะ
เป็นค่าใช้น้ำเดือนพฤศจิกายนปีหกห้าเดือนเดียวเนี่ยเกือบเจ็ดพันน่ะ
คือ หกพันแปดร้อยแปดสิบหก บาท แล้วก็มีบวกภาษีด้วย สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ
เธอบอกว่านี่เป็นใบเรียกเก็บค่าน้ำปลาปลาบ้านเธอที่
ปล่อยให้คนมาเช่าในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลอ่าวลึก
ซึ่งผู้เช่าอาศัยอยู่แค่สองคนพี่น้องนะ ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ใช้น้ำเยอะอะไร
เดือนละร้อยบาทเดือนละร้อยบาทเพราะผู้เช่าทำงานนอกบ้านทั้งคู่เลย
ส่วนเสื้อผ้าก็เอาไปซักหยอดเหรียญข้างนอกครับ ดูแล้วมันก็ไม่ได้มีจุดไหนน้ำรั่วซึมนะ
คุณพัทราพรเลยสงสัยเอ๊ะทำไมเดือนพฤศจิกายนยอดใช้น้ำมันสูงเกือบ เจ็ดพัน เลยอะ
อยากจะให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบซะหน่อยครับ ก่อนหน้านี้เธอยื่นคำร้องไปกับการประปาให้มาตรวจสอบแล้ว
มาเดือนนึงไม่มีเลยฮะไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเลย
จนล่าสุดการประปาแจ้งว่าจะเข้ามาตัดมิเตอร์เพราะเกินกำหนดชำระแล้ว
อันนั้นคือบินเดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็เดือนมกราคมแล้ว
คุณพัทราพรก็ยินดีให้มาตัดเพราะเธอบอกเธอไม่ยอมนะ
ให้มาจ่ายเงินตามบินนั้นน่ะเจ็ดพันเนี่ย อืม
น่าจะเกิดจากความผิดพลาดตอนจดมิเตอร์หรือไม่อย่างไร
คุณภัทราพรเขาตั้งข้อสงสัยครับ เดือนหนึ่งแล้วนะพี่ให้เวลา หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมามาดูเลย แค่ โทรอย่างเดียว ว่า ให้พี่ไปผ่อน จ่าย อ่าโทรมาให้เราไปผ่อนจ่ายผ่อนจ่ายก็ได้ ให้คนเช่าเข้าไปติดต่อแล้วพี่ก็บอกว่าจะให้คนเช่าไปติดต่อได้ไงเขาค่าเขาเช่าบ้าน เราก็มายื่นให้ เรา แล้ว ก็มายื่นให้ ยื่นให้เราจ่ายอย่างเดียว

เธอบอกว่าเธอเปิดร้านเสริมสวยนะ
ใช้น้ำเยอะกว่าบ้านคนอื่นเขามากกว่าบ้านพักอาศัยธรรมดา
แต่ละเดือนเนี่ยค่าน้ำยังหลักร้อยอยู่เลย
เธอก็เลยมองว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นความผิดพลาดของการประปาหรือเปล่า
น้องเนี่ยออกไปทำงานทุกวันอันนี้นางสาวพิมพิสุทธิ์บอกนะ

ทำไมค่าน้ำถึงสูงกว่าปกติถึงขนาดนี้ถึงขนาดเกือบเกือบ เจ็ดพัน
แต่เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดแค่กับเฉพาะบ้านเช่าของคุณพัทราพรเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะ
ก่อนหน้านี้มีอู่ซ่อมรถของนายภัยรัฐ ถูกเรียกเก็บค่าน้ำโอ้โหหมื่นสองอะ
บ้านหลังนี้หมื่นสองนะคุณผู้ชมเป็นอู่ซ่อมรถ
ก็โดนเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเหมือนกันเลย
คุณภัยรัฐเขายอมจ่ายเงินครับ
เพราะการประปายืนยันว่าต้องจ่ายเท่านั้นนะคุณภัยรัฐนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะตัดมิเตอร์น้ำ ค่ะ
คุณภัยรัฐก็เลยอยากให้การประปามาตรวจสอบหน่อยไหม
ว่ามันเกิดปัญหาอะไรกันแน่ทำไมมันเกิดกับบ้านหลายหลังจังเลย
ที่เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ครับนี่โชว์ยอดให้ดูยอดโอนไป หมื่นสองพัน คุณผู้ชม
อยากแชร์ประสบการณ์เลยอะดิฉันเคยเจอ
กรณีค่าน้ำหมื่นสองคืออาคารพาณิชย์ของที่บ้าน

เพราะท้ายที่สุดไปตรวจสอบมันเกิดจากอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม

พอที่มันซุดมันทำให้ท่อเนี่ยมันมีปัญหา
ซึ่งไอ้ตรงนี้เราก็ไม่รู้แล้วมันอยู่ใต้ดินไงคะ
ค่าน้ำมันผ่านมิเตอร์ไปมันก็ขึ้นมา

ต้องค่ะแล้วพอไปคุยกับป๊าป๊าก็คือมีสองวิธีการ
ก็คือให้ส่วนลดแต่ส่วนลดก็ไม่ได้เยอะมากนะ